พระมหาเทวีเจ้ากับภาษาเมืองทิพย์
เธอ ทำให้รู้ว่าไงรู้ไหม หยุดปั้นดาราเถอะ ปั้นก็ไม่ได้ดังเท่าพวกเขาอะ เลิก ปั้นเถอะ ดาราจริงๆ อะไรทำไม อันนี้ดัง จริง อืมอืมอะมีอะไรบ้างนะเออ ก็คือ นี่นี่ นี่นี่ ใช่ ๆมีปังปังปุริเย่ไหมมีหลายคำมาก เลยนะ สุดปังเลยจริงๆคน นี้ ปังปุริเย่ ไงเธอคือก็มี นี้เยาวรุ่น เยาวรุ่นหมายถึงเยาวชนของเราหมายถึงน้องเยาวไหว้สาหมายถึงทำ เยาวรุ่นก็คือเยาวชน

ฉันจะบ้าตายรายวันนะ อืมณน้องนะ หมายถึงคำลงท้ายประโยคเมื่อตอบตกลงใช้แทนคำว่าโอเค อืม

น้องนะเออนะ number one หมายถึงยกให้สิ่งนั้นเป็นที่หนึ่งในใจ อืม
ทิพย์หมายถึงเมืองที่สมมุติขึ้นมาเองจากละคร
ก็เพลิงพระนางคุณไอ้อ้ำเล่น
ฆ่าไทยหมายถึงบ่าวไพร่ ที่ใช้ด่าชาวเมืองทิพย์
ที่ทำให้พระมหาเทวีเจ้าไม่พอใจ
เจ้าหลวงหมายถึงหลัว หรือชายที่ถูกใจ อ๋อเจ้าหลวง
วก็คือมีเจ้าหลวงอะไรอย่างนี้
เจ้าหลวงเจ้าหลวงก็คือเหมือนแบบเป็นเป็นผู้ชายที่ถูกใจ
เป็นเป็นผัวเป็นเจ้าหลวงไง อ่าได้ได้พุ่มทอง
ได้พุ่มทองแล้ว มีเบลล่าคุณนายอ้ำที่ได้พุ่มทองแล้ว สถาปนา แล้ว

ไม่นางไม่บ้าบ้าบ่อนะ คนที่พูดไปเรื่อยนะ
นางเป็นคนที่ใช้วิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาส
อย่างเช่นว่าคนเนี่ยไปบูลลี่นางไปว่านางอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่านางเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นจุดขายของนางเอง
แล้วก็ทำงานหาเงินในการที่จะไปรักษาทางคุณแม่
ฉันไปนั่งไล่ดูคลิปน่ะนางเป็นร่างทรงนะเธอ
นี่ไงเจ้าหลวงเจ้าหลวง เจ้าหลวง เจ้าหลวง เจ้าหลวง
แล้วก็นางก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหม

คือแบบว่าสมมุติแบบว่าชุดผู้ป่วยผ้าคุมเตียง
นี่ นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ อ่าเห็นไหมล่ะ
นางธรรมดาที่ไหน ปังปุริเย่นี่ปังปุริเย่
แต่สิ่งหนึ่งคือนางก็คือใดผมนั่นแหละ
จุดเริ่มต้นของนางคือใดผมอย่างที่เรา เล่าไป ใช่

ประวัติของนางคือปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันนางหนีผม

ร้อยหกสิบเจ็ดวัน หนีบเยอะกว่าปีหนึ่งอะแม่

นี่ นี่ เนาะ ในลุค น้องเฟิร์นยี่สิบแปดนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าที่ส่งมาให้ น้องหญิงลีนะคะ นั่นไง

วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ตั้งแต่แรกเริ่มประวัติของเรามานะคะ
เธอหาคนทำฟันให้เขาได้ยังอะหนุ่มกัญชัย

เอ่อ ยังไม่รู้ อาจจะต้องเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวต้องคุยกัน อีกทีนึงว่ายังไงพ่อหมากทีวีจ้าง ทิปนะคะ

เออตอนนี้มีคนอยากจะทำปงทำฟันให้นางเยอะไปหมดเลย

ฉันเห็นแบบว่าก็เอาง่ายวันนั้นพิธีกรฉันเต็มไปหมด

ปุ๊กโกงปุ๊กโกะอุ้ยคุกเข่าอย่ากูงงงอะไรกันอะหนู
ถึงแบบทำให้รู้ว่าโอ้เลิกปั้นแล้วดารา
ยิ่งเมื่อวานนุ๊กปายเธออู้จะเดินเข้าสตูดิโอไม่ได้

ก็ทำรายการเอาดาราดังมา

ต้องไปดูเขาร้องเพลงตามวอลกุ้งเผาตามอย่างนี้

หมื่น แล้วนางมีคิวงานทุกวันอะ

โปรดติดตามตอนต่อไป